มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอายุทยานะฮะ
ผู้ชายคนนึงนะเช้าวันนี้ตอนเช้ามืดตีห้า

ในห้องคุมขังของสพพระนครศรีอยุธยา
เขาขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็รถจักรยานยนต์ล้มเจ้าหน้าที่
ก็ต้องมาช่วยกันนะฮะก็ช่วยคนเจ็บนั่นแหละนะครับแต่ตรวจสอบ
ไปตรวจสอบมาเนี่ย พบว่าในตัวเขามียาเสพติดนะ มียาบ้านะ
นะครับอยู่ยี่สิบเมตรก็ต้องถูกคุมตัวมาที่โรงพักนี่ฮะชื่อนาย
นบพรนะครับอายุสามสิบสี่ปีแต่ช่วง สายสายวันนี้อยู่ดีเขาเสียชีวิต
อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหานี่ฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพัน
หมดเอกประเวทศรีนาคภูมิกับการสพพระนครศรีอยุธยาบอก
ว่าตีห้าวันนี้เนี่ยนายนพรเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็รถ
ล้มใกล้ใกล้กับวัดทรงกุศลที่ตะบนเกาะเรียนบาดเจ็บเล็กน้อย นะแต่
ว่าตรวจค้นในตัวเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยเจอยาบ้า
เมตร คือตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวไม่ยอมให้กู้ภัยเนี่ยนำตัวส่ง
โรงพยาบาลนะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะทำไมผู้เจ็บคนนี้
ไม่ยอมให้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะปรากฏว่าค้นไปค้นมา อ้าวมี
ยาบ้าในตัวยี่สิบเมตรนะครับก็ถามแล้วว่าเอาละคุณเนี่ยตกลง
มียาบ้ายังไงต้องไปถูกดำเนินคดีแต่คุณจะไปโรงพยาบาล
ก่อนไหมเขาบอกไม่เป็นไรผมเจ็บเล็กน้อยนี่ฮะเขาก็พามาที่สพ.
คุมตัวผู้ต้องหานายนพรก็ยืนยันว่าบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ไปโรงพยาบาลนะครับก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดนะฮะ จากนั้นเนี่ย
นายนบพรถูกคุมตัวในห้อง ห้องคุมตัวในคนเดียวนะฮะตำรวจยืนยัน
ว่าอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีคนอื่นอยู่เลยนะครับไปตรวจสอบกล้อง
จรปิดพบว่าผู้ตายเนี่ยเขาเดินไปเข้าห้องน้ำอยู่ครั้งนึงนะเสร็จ
แล้วกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็มานอนดิ้นอยู่ตรงใกล้ใกล้กับจุด
ที่เป็นลูกกรง แล้วก็แน่นิ่งไป เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่ายืนยัน
ได้ว่านายนบพรไม่ได้ถูกใครทำร้ายเพราะในห้องคุมขังมีผู้
ตายเพียงคนเดียวแต่ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ตามขั้นตอนนะครับจะได้สิ้นสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนคุณแม่
ของนายนบพรเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ คุณแม่บอกว่าตอนเด็ก
เนี่ยลูกก็เป็นเด็กดีเลยล่ะแต่โตมาแล้วติดเพื่อนนะแล้วก็ติด
เที่ยวด้วยสุดท้ายก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเตือนลูกชายหลาย
รอบแล้วแต่ไม่ฟังนะ คือทุกวันนี้นอนหลับเนี่ยฮะแม่อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
ลูกชายอายุสามสิบสี่แม่บอกนอนทุกคืนเนี่ยก็ยังกลัวอยู่ทุกคืนว่าเออวันใด
วันหนึ่งลูกจะถูกตำรวจจับไหมเช้ามืดวันนี้มีคนโทรมาบอกลูก
ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บแม่ก็บอกว่าก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไร
มากนะกะว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมลูกสักช่วงสายสายคิดว่าอยู่โรง
พยาบาลสุดท้ายเนี่ยเอ้าลูกเสียชีวิตอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้อง
หา ตำรวจเนี่ยให้แม่ไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อยืนยันแล้วว่าลูก
ชายไม่ได้ถูกทำร้ายในห้องขัง แล้วก็ดูตั้งแต่หน้าโรงพัก
ตั้งแต่ลงจากรถกู้ภัยด้วยนะครับลูกมาถึงตั้งแต่ช่วงตี๕
กว่าแล้วก็เดินเข้าไปในห้องขังแล้วไปดิ้นทุลนทุลายอยู่
ห้องขังจนเสียชีวิตเกือบเกือบแปดโมงซึ่งทางครอบครัวไม่ติด

มาสิบกว่าปีนะมันแบบเขานั่นเองอะเด็กวันสมัยเนี้ยนะ เนี่ยเราก็ห้ามจะเตือน บอกทุกอย่าง อ๋อครับผมแล้วเราไม่ได้ติดใจการตาย ไม่ติดใจนะครับ ไม่ติดใจนะ ให้เขาตายหมดเวรหมดกรรมแบบนี้
จะได้สิ้นสงสัยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ จากเรื่องของรถล้ม ค่ะ
แล้วมันอาการมันไม่ออกก็จริงแต่ว่ามันไปเกิดอาการตอนหลังหรือเปล่า
หรือการเสพยาเสพติดหรือว่ามันจะมีร่องรอยอะไรนอกเหนือจากนั้น

ก็ต้องหาสาเหตุให้ชัดนะคะ